คนก็แห่ซื้อทองไปให้กับจับรางวัลไง ใช่เป็นของขวัญอะไร
วรีเท้าสุรนารีก็คึกคักนะฮะลูกค้าก็ไปเลือกซื้อทองกันต่อเนื่องทีเดียว
ร้านทองจัดโปรโมชั่นด้วยดึงดูดลูกค้าทั้งลดค่ากำเน็ตจับสลากมอบรางวัลเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าให้กับลูกค้าด้วย
อย่างที่ร้านทองอึ้งเฮงหลีตราเงินพนักงานขายประจำร้านบอกว่า
ลูกค้าเนี่ยไปซื้อทองเป็นของขวัญปีใหม่กันเยอะ ก็คึกคักมาตั้งแต่เดือนธันวาทั้งเดือนแล้วล่ะนะครับ
ช่วงต้นเดือนจะมีหน่วยงานรัฐห้างร้านต่างๆบริษัทต่างๆนำทองเนี่ยไปจับฉลากก็ไปซื้อกันเยอะเลยตั้งแต่หนึ่งสลึงไปถึงหนึ่งบาท
พอถึงกลางเดือนธันวาจะเป็นลูกค้าทั่วไป ซื้อทองเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนในครอบครัวญาติพี่น้อง ตั้งแต่สองสลึงไปถึงสามบาท
ภาพรวมปีใหม่ปีนี้ยอดขายโตขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และคาดว่าจะคึกคักไปช่วงตรุษจีน
คือก่อนปีใหม่ต้องบอกว่าราคาทองลงไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดหมื่นเก้าพัน ตอนนี้พอปีใหม่ปุ๊บทองขึ้นมาแล้วนะครับ
ไปต่อกันที่เรื่องของเค้กปีใหม่ ร้านเค้กคุณจ๋อมอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราเขามีออเดอร์เค้กมาแบบโอ้โหทำไม่ทันนะ
ครับนะฮะคุณจอมเจ้าของร้านบอกว่าช่วงก่อนปีใหม่สักสองสัปดาห์เนี่ยยอดสั่งเข้ามาบางวันเนี่ยสองร้อยห้าสิบก้อน
ทำกันทั้งวันทั้งคืนให้ทันความต้องการของลูกค้านะครับ แล้วก็บอกว่าที่ร้านมีเค้กให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ สูตร
ราคาก็ไม่แพงก็เน้นทำสะอาดสดแล้วก็อบทุกวันสีสันก็แบบนี้นะ
ลูกค้าก็ชอบซื้อไปปีใหม่กันนะครับ นะฮะแต่ว่าเอาเค้กที่นี่ขายดี
แต่ว่ามันสวนทางกันกับร้านเค้กเมืองตรังสิคุณผู้ชม เขาบอกว่ายอดขายช่วงปีใหม่เนี่ย
เค้กเจ้าดังเนี่ยลดไปครึ่งหนึ่งนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อืม
นายยี่เค้งวงสัมพันธ์เจ้าของร้านเค้กก็เป็นประธานชมรมผู้ประกอบการเค้กจังหวัดตรัง
ก็บอกว่า ยอดขายเค้กของร้านตกลงไปอย่างมาก
ปกตินะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด เนี่ย
ผลิตกันไม่ทันเลยอะครับแต่ปีนี้มันยอดลงไปครึ่งหนึ่งอะครับ
ยอดขายลดลงอย่างต่อเนื่องมาสี่ปีติดติดกันแล้วอะครับนะฮะ
แล้วก็ยังบอกว่าสาเหตุที่คนไม่ซื้อเค้กตรังเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดี
ราคายางกับปลามันตกต่ำอืม
คนใต้ก็เงินน้อยลง เกษตรกรก็ไม่มีเงิน ค่ะ
ก็เลยไม่ซื้อเลยครับส่วนใหญ่ก็มีแค่ลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวขาจร
ซื้อเป็นของฝากลูกค้าประจำในพื้นที่เขาไม่ซื้อกันเลยนะเงินไม่พอ
ตอนนี้ร้านขายเค้กเมืองตรังปิดไปแล้วกว่า ยี่สิบ ร้านทีเดียว
โอ้โหเป็นวิกฤตของเค้กตรังคือเค้กเขาดังมากไงนะครับ